ลูกจะเปิดเทอมค่ะเอาของมาจำนำหน่อยแล้วกันเพิ่มเงินเพิ่มทุน
เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาต่อแถวแล้วกันนะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะวันนี้ใครจะออกไปไหนมาไหน
ลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าเริ่มจะมีฝนตกลงมาบางพื้นที่
แล้วก็เตรียมรับน้ำฝนอีกทีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงห้ากรกฎาคม
ไปแบบยาวเลยนะคะข้อมูลเป็นอย่างไรค่ะตรวจสอบกันจาก
แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันเตรียมความพร้อมค่ะที่บริเวณภาคตะวันออกนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณนี้จะมีฝนปกคลุมหนาแน่น
แล้วก็ถือว่าพาดผ่านมาเป็นตอนกลางปัจจัยก็เนื่องมาจากว่ามีร่องฝนนะคะ
ที่อยู่บริเวณประเทศจีนค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นแนวร่องคือตัวแอลกับเส้นสีแดง
แถบสีน้ำเงินเนี่ยนะคะอยู่บริเวณนั้นก็จะทำให้เกิดผลกระทบมาสู่ประเทศไทย
ตามแนวเส้นความกดอากาศเท่าก็จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยนั้นมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมมรสุมประจำฤดูนะคะ
ยังคงพัดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลทำให้ทางด้านตะวันตกของประเทศคือด้านรับลม
รวมถึงภาคตะวันออกนะคะได้รับฝนมากหน่อยในช่วงระยะเวลานี้
ขณะที่ภาคอื่นอื่นก็ได้รับฝนประปรายบ้างค่ะส่วนนี้คือโมเดลการคาดการณ์พื้นที่ที่จะได้รับฝนนะคะ
ช่วงเช้าเช้ายังไม่ค่อยมีฝนตกลงมาหนักมากนักแต่ถ้าผ่านเที่ยงผ่านบ่ายไปแล้วค่ะ
ภาคตะวันออกนะคะแถบฉะเชิงเซานครนายกสะแก้วค่ะ
ก็จะมีโอกาสได้รับฝนมากหน่อยแล้วคล้อยบ่ายถึงค่ำไปเนี่ย
บริเวณดังกล่าวก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นขณะที่คลื่นนะคะไม่ได้สูงมากนัก
ประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรทั้งสองฝั่งก็ยังคงสามารถเดินเรือได้ตามปกติค่ะ
การการพยากรณากาศประจำวันนี้กันค่ะภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
กระจายกันไปทั่วทุกจังหวัดค่ะขณะที่ภาคอีสานมีฝนฟ้าขนองตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกโดยเฉลี่ยมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดจันทบุรีและตราดที่จังหวัด ในภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นับตั้งแต่พังงาลงไปถึงสตูลค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงค่ำนะคะ
แต่ว่าจะเป็นฝนละอองเบาๆเท่านั้นเองค่ะแต่ถ้าพื้นที่ไหนมีฝนตกก็เตรียมหาภาชนะหรือว่าทำแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้โดยเฉพาะ หนึ่งถึงห้า กรกฎาคมนี้
พื้นที่ไหนขาดแคลนแห้งแล้งเตรียมรับน้ำกันได้เลยนะคะส่วนถ้าเราขาดแคลนเงินทองอาจจะต้องจำเป็นฉุกเฉินเนี่ย
ก็ทรัพย์สมบัติที่อยู่บ้านนี่แหละค่ะก็น่าจะเอาไปช่วยในการเพิ่มทุนเพิ่มรอนได้นิดหน่อย
ดิฉันคงต้องไปต่อแถวแล้วค่ะรู้สึกว่าคนจะเริ่มมากันเยอะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม โอ้โหมีคนเอาควายมาด้วยเหรอเนี่ย เอาเอายังไงเนี่ยทีเนี้ย ชื่นอกชื่นใจได้อาหาร